เดี๋ยวเบรกนี้ว่ากันด้วยเรื่องของคดีเสือดำกันทั้งเบรกเลยนะฮะ
พาดหัวข่าววันนี้ศรีวราจี้คดีเสือดำเพิ่มสามข้อหาเจ้าสัว

เพราะว่าพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุลบรองพบตร
ลงพื้นที่ไปประชุมเร่งรัดในการสืบสวนคดี
กับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
โดยพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรรมนกุลบรองพบตร.
พร้อมคณะเดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด

เพื่อเร่งรัดคดีนายเปรมชัยกรณสูตร
กับพวกรวมสี่คนล่าสัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนนะครับ
โดยมีพลตำรวจโทกิติพงศ์เงามุกผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
พร้อมตำรวจชุดสืบสวนในคดีทั้งของภาคเจ็ด
แล้วก็ชุดสืบสวนสอบสวนจากจังหวัดกาญจนบุรี
นำสำนวนการสอบสวนทั้งหมดเข้าร่วมประชุม
พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามณกุลนะครับได้กล่าวก่อนเข้าร่วมประชุม

บอกว่าการเดินทางมาเมื่อวานนี้มาติดตามเร่งรัดสำนวนคดี

รวบรวมพยาหลักฐานให้ครบถ้วนทุกข้อหา

และการร่วมกันครอบครองงาช้างผิดกฎหมาย

สั่งฟ้องเสนอพนักงานอายการให้ทัน
ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับ

พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่ง

เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาที่กองปราบ
เกี่ยวกับเรื่องของงาช้าง
และการครอบครองอาวุธปืน

ไม่มาอีกก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ
และในวันเดียวกันนั้นคือ สิบสี่ มีนาคม

หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเลสวนฝั่งตะวันตก
ที่จะเดินทางมาให้ปากคำกรณีเป็นผู้ร้องทุกข์
แจ้งความเอาผิดนายเปรมชัยฐานติดสินบนเจ้าพนักงาน
เห็นไหมต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวนะ

ทั้งแจ้งข้อหาเรื่องงาช้างและอาวุธปืนแก่นายเปรมชัย

จะเข้าพบพนักงานสอบสวนในเรื่องของคดีติดสินบนนั่นเองนะครับ
แล้วจากนั้นจะออกหมายเรียก
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่สิบสี่มีนาคม
ข้อกล่าวหาที่บอกไปมีข้อกล่าวหาอะไรบ้าง
ข้อกล่าวหาการครอบครองอาวุธปืน
ข้อกล่าวหาร่วมครอบครองงาช้างแอฟริกาโดยผิดกฎหมาย
และสามข้อกล่าวหาที่ว่าติดสินบน
จึงเป็นสามข้อกล่าวหาที่สำคัญเพิ่มเติมจากเก้าข้อหา
ที่นายเปรมชัยและพวกโดน

พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุล
ได้พูดถึงกรณีที่มีกระแสข่าว

นายเปรมชัยจะเดินทางไปต่างประเทศวันนี้

ผลตำรวจเอกศีวราบอกว่าจากการตรวจสอบแล้ว
นายเปรมชัยได้ทำหนังสือถึงด่านตรวจคนเข้าเมือง
แจ้งกำหนดการเดินทางโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
ออกจากสนามบินดอนเมืองในวันที่สิบมีนาคม

เพื่อไปยังประเทศบังกลาเทศในเวลาเก้านาฬิกา
โดยจะมีลูกเรือสองคนผู้โดยสารสี่คน
และเดินทางกลับในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
อันนี้เป็นรายงานข่าวออกมา
ก่อนหน้านี้มีกระแสว่าจะไปวันศุกร์ที่เก้ามีนาคม

เขาแจ้งการเดินทางต่อด่านตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยแล้ว

เอ๊ะแล้วถ้าเป็นแบบนี้
เขาจะหลบหนีไปต่างประเทศหรือเปล่า
เขาจะไม่มารายงานตัวไม่มารับทราบข้อกล่าวหา

เดินทางวันที่สิบมารายงานตัวสิบสอง

คือจริงแจ้งไว้ไปสิบกลับสิบเอ็ด

แต่ทีนี้ออกไปสิบแล้วจะกลับมาตามกำหนดไหม

พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามณกุลบอกว่า
การเดินทางออกนอกประเทศของนายเปรมชัย
ไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินคดี

เนื่องจากเจ้าหน้าที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมนำตัวฝากขังต่อสาร

การที่จะไม่มารับทราบข้อกล่าวหาอีกสามข้อกล่าวหา

และก็หมายจับก็ว่าไปตามกฎหมายนั่นเองนะครับ

ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เมื่อวานี้นายธีรเดชปาละสุวรรณ

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เข้าตรวจวัดขนาดงาช้างจำนวนสองคู่สี่กิ่ง

จากบ้านพักของนายเปรมชัย
และรับมอบจากตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศแล้ว
เพื่อนำมาเก็บรักษาไว้เป็นหลักฐานให้กรมอุทยาน

หลังจากที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายเปรมชัย
และภรรยาในข้อหาครอบครองซากสัตว์ป่า
โดยมีพันธ์ตำรวจเอกมงคลพรานสูงเนิน

งาช้างก็จะตกเป็นของแผ่นดิน

ถ้าหากทางกรมอุทยานชนะคดีนะ

ต้องนำไปบดเผาทำลายทิ้งซะ

แต่หากหน่วยงานของรัฐอยากนำไปศึกษาหรือเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์
ก็สามารถประสานเพื่อพิจารณาได้
แต่ที่ผ่านมานะก็จะถูกนำไปทำลายเพราะเกรงว่าอะไรรู้ไหมคุณ
เดี๋ยวงาช้างเหล่านี้ซึ่งผิดกฎหมาย
จะกลับมาหมุนเวียนในระบบ

เวียนในระบบสีเทา เดี๋ยวจะย้อนกลับมาอีกเดี๋ยวใครจะไปแอบเอา วัตถุพยานอันนี้

แล้วก็เอามาสู่การครอบครองโดยผิดกฎหมายอีกนะครับ
เนื่องจากมีมูลค่าสูงด้วย

ภรรยานายเปรมชัยขึ้นทะเบียนงาช้างสองคู่
ว่าเป็นงาช้างบ้านซึ่งระบุว่าเป็นมรดกตกทอดมา

พบว่าเป็นงาช้างแอฟริกาจริง
จึงต้องแจ้งข้อกล่าวหาตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
แล้วก็ได้นัดหมายนายเปรมชัยและภรรยา
รวมทั้งนางสาววันดีสมภูมิ
ซึ่งเป็นผู้รับรองว่างาช้างสองคู่เป็นงาช้างบ้าน
โดยให้ทั้งสามคนเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
ร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครอง

ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศ สองพันห้าร้อย
ปทศในวันที่สิบสี่มีนาคมนี้
นี่คือหนึ่งในสามข้อหาใหม่นะครับ
ขณะที่คณะกรรมการป้องกันการทารุณกรรมสัตว
และการจัดการสวัสดิภาพสัตว์กรมประสุทธิ์
ตอนนี้เตรียมเสนอรายชื่อสัตว์ป่า สิบห้า ชนิดเข้าสู่กฎหมายแล้วนะ
ก็คือกฎหมายป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว
เพื่อเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมเซ็นรับทราบ
ซึ่งถือว่าเป็นไปตามกฎกระทรวง
เพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไป

ทางด้านของประหลัดกระทรวงเกษตรก็บอกว่า
ตอนนี้แยกชื่อของสัตว์
ที่จะถูกบรรจุอยู่ในพรบธารุณกรรมสัตว์เรียบร้อยแล้ว

จะเป็นช้างเป็นเสือเป็นเสือดาวเป็นอะไรเนี่ย

รอการประกาศลงกฎกระทรวงนะฮะ
ก็คาดว่าจะสามารถประกาศใช้ได้ประมาณหลังสิ้นเดือนมีนาคม
โดยโทษของการทารุณกรรมสัตว์ป่าที่ระบุไว้ สิบห้า ชนิดดังกล่าว
เข้าข่ายผิดเช่นเดียวกับสัตว์เลี้ยงนี่แหละครับ
สำหรับสัตว์ป่าจำนวน สิบห้า ชนิดที่เสนอชื่อสู่กฎหมายทารุณกรรมสัตว์
หนึ่งในนั้นมีสัตว์ประเภทเสือทุกชนิด
ซึ่งรวมไปถึงเสือดำด้วยเสือดาวด้วย

นี่คือความคืบหน้าของกฎหมายนะฮะ